เยอะ อย่าชั่ว

เปิดรายการมาเขาต้องการความสนุกสนาน
อะไรอะผมก็นี่ไง สิ่งที่เราคิดไว้ในหลังรายการทิ้งให้หมดคุณแม่ บัตรเบิดทิ้งไปก่อน จริงเหรอ เอาจะจะตบปากเธอแองจี้จะขอตบปากดึงปาก
หล่อนออกมาตบ ไม่ต้องอะไม่ต้องอะกลับมาที่ข่าวที่หนึ่งฮะไล่ล่าแรงงานพม่าฆ่า พูดไปเลยพูดไปเลย ปิดแดนไล่ล่าสองแรงงานพม่าฟันคอฆ่ายกครัวคนไทยสี่ศพไม่เว้นแม้แต่เด็กห้าขวบ โหดอะ

ฆ่ายกครัวคนงานกรีดยางชาวไทยสี่ศพนะฮะ

ฟันคอฟันแขนสุดสยองนะครับ
ไม่เว้นมาแต่เด็กผู้หญิงวัยแค่ห้าขวบเท่านั้นเอง
เหตุจากแย่งพื้นที่รับจ้างกรีดยางกันนะครับ

เกิดเหตุฆาตกรรมสยองสี่ศพนะครับ

บริเวณห้องพักคนงานโรงเก็บแผ่นยางพารานะครับ

บริเวณห้องพักคนงานโรงเก็บแผ่นยางพารา
ลมควันกลางสวนยางพาราหมู่สี่
อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับ

ทางพันธุรกิจเอกสกลสิทธิวิชัยนะฮะ

ทราบชื่อผู้เสียชีวิตทั้งหมดแล้วนะครับ
คือหนึ่งคือนายอำพลคำคงอายุยี่สิบเจ็ดปี
นะฮะนางสาวมุกดาหงอบพิไลนะครับ

แล้วก็สามนะฮะเด็กหญิง นารารักษ์นะครับ

จับกลุ่มคนร้ายฆ่าโหดยกครัวสี่ศพนี้ให้ได้นะครับ
โดยมีเด็กหญิงอายุห้าขวบถูกของมีคมฟันแขนขาด

ส่วนพ่อแม่แล้วก็ปู่ของเด็กถูกฟันที่คอทั้งหมดเสียชีวิต
มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ
เหตุเกิดที่โรงเก็บแผ่นยางพารานะครับอยู่ที่หมู่สี่
อันนี้ผมอ่านหลายรอบมากนะยางพาราเนี่ย

ฉันจะได้รู้ว่าที่ไหนเอาเร็วสิเร็วสิแล้วไงแล้วไง
เขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะห่างจากชายแดนเมียนมาร์สี่กิโล
โดยในที่เกิดเหตุนะครับพบมีดพระหนึ่งเล่มนะฮะเคียวหนึ่ง
อันสำหรับ แนวทางการสอบสวนเนี่ยนะครับคาดว่าผู้ลงมือก่อเหตุเนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าว
เนื่องจากครอบครัวผู้เสียชีวิตเข้ามาอยู่ใหม่
แล้วก็มีปัญหาขัดแย้งนะฮะเรื่องการแบ่งพื้นที่กรีดยางพารากับ
แรงงานชาวพม่าที่รับจ้างกรีดยางอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
หลังเกิดเหตุแรงงานต่างด้าวได้หลบหนีไปด้วย ก็ตามอยู่นะฮะ

ยังไม่รู้ว่าเป็นแรงงานต่างชาติแน่นอนใช่ไหม
แล้วยังจับไม่ได้ ยังใช่ไหม เขาบอกอย่างนี้
เขาบอกอย่างนี้ล่าสุดนี่มาล่าสุดแล้วนะ

ใช่เพราะล่าสุดเนี่ยเขาเขียนอย่างนี้ให้

เราจะได้เห็นว่าเราได้มีการติดตามข่าวความคืบหน้า
ถ้าเราสรุปข่าวออกมาป่านนี้มันก็จบไปแล้ว ข่าวเนี้ยเออ อ๋อเหรอ ล่าสุดคุณผู้ชมครับ
ชุดสืบสวนนะฮะสถานีภูทรจังหวัดประจวบคีริขันธ์สามารถจับกลุ่มจับกลุ่มตัวนะฮะ
ในแดงชาวมอนอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาได้เรียบร้อยนะครับ
โดยนายแดงเนี่ยได้มีการสารภาพนะครับว่าได้ร่วมมือกับนาย อาโลนุนะฮะ

แล้วก็เพื่อนชาวมอนอีกสองคนนะฮะร่วมกันฆ่าครอบครัวนะครับของนายอำพล
รวมสี่ศพเนี่ยเนื่องจากนายอำพลได้ไปยืมเงินไปนะฮะ
แล้วกลุ่มของตนเองก็ได้ทวงถามขณะที่กำลังตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่
จนเกิดทะเลาะกันโดยตนเองเนี่ยเป็นคนฆ่าเด็ก
โอ้โหชั่วจริงเนื่องจากเด็กเนี่ยนะฮะได้วิ่งหนีขณะเกิดเหตุ

หนีอายุห้าขวบเองโถยลูกเอ้ยนะฮะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยนะครับไอ้แดงเนี่ยก็วิ่งตามนะครับ
วิ่งตามเด็กแล้วก็ใช้มีดพระเนี่ยฟันเด็กจนแขนขาดจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็ลากศพมานะครับรวมกับผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตนะฮะรายอื่นภายในห้องนั้นนะครับ
จากนั้นเนี่ยจึงร่วมกันปิดล็อกกุญแจแล้วก็พากันหลบหนีไป
ขณะนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ
แล้วก็ได้เร่งตามผู้ก่อเหตุที่เหลือที่หลบหนีอยู่เนี่ย

จะตามล่าไปที่เมียนมาเลยนะครับคือตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เองกำลังประสานงานกันอยู่ อันนี้แหละก็เรียกว่าเป็นเหตุที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดเขาบอกเด็กเนี่ยถ้าสมมติใครดูข่าวมาตั้งแต่กลางวันนะนะ เขาบอกเด็กอะ อ่า
พยายามจะวิ่งหนี แล้วก็ด้วยความที่ลักษณะเหมือนในหนังเลยอะเอามีดไปไล่ฟันเด็กตัดแขนก่อนอืม
แขนหลุดไปข้างหนึ่งก่อนแล้วก็ต้องฆ่าให้ตายไง

คือเด็กมันเห็นตอนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เขาอยู่แล้วก็เลยหนีตามไง โอ้ย แม่หนุ่ย

เราไปส่งความห่วงใยไปยังสามจังหวัดนะฮะที่ตอนนี้น้ำยังอ่วมกันอยู่เลย
ปัตตานีนาราธิวาสนี่ถือว่าน้ำท่วมหนัก
ประกาศวิกฤตแล้วกว่าสิบอำเภอนะฮะ
แล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยา
เขาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
จะมีฝนตกหนักทางภาคใต้อีกระรอกหนึ่ง
สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้เราต้องเรียกคำว่าวิกฤตเลยล่ะพี่
ผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าสถานการณ์ฝนที่ตกมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เมื่อเช้านี้นะฮะ
ที่จังหวัดยาราเกิดอุทกภัยดินสไลด์ทับเส้นทางถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะราเบตง
บริเวณหมู่ที่หนึ่งบ้านละหาดตำบลแม่หวาดนะฮะ
เสาไฟฟ้าเนี่ยล่มหมดเลยพี่ แล้วก็ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมล่าสุด
มีจำนวนหกอำเภอระดับน้ำเนี่ย ต่ำสุดนะ
ปกติเราจะเอาสูงสุดใช่ไหมห้าสิบเซน นั่นคือต่ำสุดแล้วคือห้าสิบเซน
สูงสุดหนึ่งเมตรโดยเฉพาะที่ตำบลสเตงนอกนะฮะ
เป็นพื้นที่ไหนเหรอสเตงนอกอยู่ตรงเทือกเขาฮะ เทือกเขาอะไร เทือกเขาอะไร

คือน้ำป่าจากเทือกเขาแล้วก็เป็นพื้นที่สุดท้าย
ที่จะรอให้ระบายลงสู่แม่น้ำปัตตานี
พี่ณจุดตรงนี้เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่รองรับน้ำ
ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ปัตตานีเนี่ย

ระดับน้ำใช้คำว่าเพิ่มสูงขึ้นครับ
ขยายวงกว้างบางพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน
จากระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตร
บางพื้นที่ทะลุสองเมตร มีรอยเดิมอยู่

ปกติเขาจะบอกว่าโอเคละอุณหภูมิ

ฝนขนาดนี้ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นสองเมตรแล้วอะ
ล่าสุดด้านศูนย์บัญชาการเหตุ
อุทกภัยวาตภัยและก็ดินถล่มจังหวัดปัตตานีเนี่ย
ได้ประกาศเพิ่มแล้วว่าตอนนี้
อำเภอที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดสิบเอ็ดอำเภอฮะ
เราไปที่จังหวัดนครนราธิวาส
ทางผู้ว่าได้ประกาศพื้นที่ สิบสาม อำเภอของจังหวัดนราธิวาส
ที่ประสบอุทธกภัยเป็นเขตภัยพิบัติแล้ว
พร้อมทั้งได้สั่งการไปยังในอำเภอทั้งสิบสามอำเภอ
เร่งตรวจสอบแล้วก็ทยอยสำรวจความเสียหาย
เพื่อที่จะได้ตั้งงบประมาณในการช่วยเหลือฟื้นฟูประชาชนที่ประสบอุทกภัยให้ทันท่วงที

ผมอยากรู้ผมไม่อยากรู้ อืมอยากขัดสิ อะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็มาพูดว่าผมไม่ขัด

คือกรมอุตุก็ประกาศเตือนแล้วฝนจะตกหนัก

ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึง หนึ่ง ธันวาคม

ภาคใต้ตอนล่างนะฮะยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายแห่ง
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสม
ที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพันธ์น้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย
พัทลุงที่บ้านพ่อผมเลยนะ ใช่พ่อผมอยู่พัทลุง เหรอ แต่ฉันไม่ได้พูดถึงพัทลุงนะฉันพูดถึงนราธิวา

ผมเห็นเมื่อกี้นี้เขียนว่าพัทลุง อ๋อเหรอเหรอเหรอ ทุ่งสงทุ่งสงด้วย
ความกังวลใจเรื่องบัตรอะไรให้ออกก่อน คุณแม่ต้อง เรื่องบัตร อ๋อเหรอโอเค เรื่องอะไรนะ
ไม่มีไม่มีแองจี้ไปไปไปไปไปไปต่อ
บัตรเครดิต บัตรเดบิตบัตรเดบิต มีปัญหา เออ ทำไมเหรอ โดนผู้ชายเอาไปใช้
ไปต่อเร็วไม่มี พูดเล่นจบเลยไหมจบเลยไหม เห็นไหม
นที่มันจะหายไปหนักกว่าเดิมอีกเธอไปปิดข่าว เอาเรื่อง
นี่โสมโสมขาวโสมแดงโสมขาวคือเกาหลีใต้โสมแดงคือเกาหลีเหนือ

ก็เกาหลีเหนือเนี่ยเขาได้ทดลองยิงขี่ปนาวุธข้ามทวีป
คือไม่ใช่ข้ามดันมาตกอยู่ที่เขตเศรษฐกิจเฉพาะในทะเลญี่ปุ่น

คือเกาหลีเหนือภายใต้การนำของคิมจองอึนเดินหน้าท้าทายโลก
ทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลครั้งใหม่เมื่อตอนตีหนึ่งครึ่งของเช้าที่ผ่านมา
ในเวลาของไทยคือตีสามครึ่งนะฮะ
โดยขีปนาวุฒิวิถีเนี่ยข้ามมาเลยข้ามไปตกในเขตเศรษฐกิจ

ตกในทะเลเป็นเขตเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะคะ

เขาทดลองไงคือไม่ตกที่ดินอยู่ แล้ว บ้าไม่คือ

ตั้งใจสิ ตาม รายงานกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้และสหรัฐชี้ว่า เขา ตั้งใจหรือเปล่า
ขีปนาวุธลูกล่าสุดที่เกาเหลือนำมาทดสอบเนี่ยนะคะ
ถูกยิงจากฐานยิงขี่ปนาวุธที่เมืองพองยางหรือว่าเปียงยางเนี่ยนะฮะ
สามารถจะบินไปได้ทะยานขึ้นไปได้สูงถึง สี่พันห้าร้อย กิโลเมตร
เหนือระดับผิวโลกคุณนี่คือระดับอวกาศแล้วนะระดับสูงมาก
ถือว่าเออก็ก็เครื่องบินชนได้นะเครื่องบิน เพราะเครื่องบินนี้ก็กำลัง อันนี้อันนี้ใต้อันนี้ใต้อันนี้ใต้เออ ชนได้สิ ใครล่ะเนี่ย
ถือเป็นระดับสูงสุดกว่าขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือเคยทดสอบมาทั้งหมดเลย
ทีนี้เกาหลีใต้เอามั่งโต้ตอบเลยค่ะ ด้วยการยิงขีปนาวุธฮยุนมูสองขึ้นฟ้า
โต้ตอบใน หก นาทีต่อมา

บอกว่าเป็นการฝึกซ้อมความแม่นยำ

เรียกประชุมด่วนคณะเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย

ชินโซอาเบะประชุมทำได้อย่างเดียวคือประชุม
แล้วก็ตำหนินะยืนยันว่าขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือนำมาทดสอบเนี่ย
ตกในเขตเศรษฐกิจของทะเลญี่ปุ่นจริงทะเลญี่ปุ่น
แล้วถ้าเกิดมันไปชนเครื่องบินขึ้นมา ก็นี่ไง

ถึงขั้นแบบสงครามโลกเลยนะผมบอกให้

เขาบอกว่าเกาหลีเหนือยิงปุ๊บเกาหลีใต้หกนาที

ยิงมาก่อนยิงปุ๊บหกนาทีปุ๊บยิงกลับเลย
แต่ทั้งคู่ไปยิงตกในของญี่ปุ่นเขา

เกาหลีกับญี่ปุ่นก็ไม่ได้ไกลกันใช่ไหมล่ะ
มันตกมันตกบนแผ่นดินนะเพราะว่าผมผมดูซีรีส์เกาหลีอยู่เป็นแฟนเกาหลี

ฉันกลัวว่า ดูซีรีส์เกาหลีผมกลัวโดนอยู่ไม่

แต่ฉันกลัวพวกไอดอลของฉันจะต้องเข้ากรมแล้วก็ไม่ได้ออกมาร้องเพลงอีก
เพราะทุกคนไม่ว่าจะดังแค่ไหนก็ต้องเป็นทหารหมดเนาะ
แล้วพอเป็นนะออกมาก็ไม่ค่อยดังรู้ทำไม
มันเงียบไปเลยสองปีไม่ได้ออกมาทำอะไรเลย
เพราะว่าสองปีจะต้องไปฝึกอย่างหนักเลย

ชอบถ่ายรูปไหม ชอบสิถ่ายรูปลูก
กำลังจะบอกว่ามีข่าวดีสำหรับคนชอบถ่ายตากล้องหรือโปรดักชั่นเฮาส
โดยเฉพาะคนที่สนใจกล้องถ่ายรูปรักถ่ายภาพห้ามพลาดเลยจริงฮะ
บอกเล่าเรื่องราวคุณของคุณผ่านเลนส์กล้อง

คืองานนี้เนี่ยนะเขาได้มีการรวมนวัตกรรมนะครับทางด้านเทคโนโลยีการถ่ายภาพ
จากทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะฮะมีให้ทดสอบกันได้ภายในงานนี้เท่านั้นนะครับ
มันจะเป็นเลนส์คุณภาพเยี่ยมนะฮะ
ขนทัพนำมาโชว์ในปีนี้มากมายเลย
อีกทั้งยังมีกิจกรรมอบรมสัมมนาสาธิตการถ่ายภาพกว่า ยี่สิบ สัมมนา
โดยนำรายได้ทั้งหมดนะครับจากการจัดการสัมมนาครั้งนี้เนี่ย
มอบให้กับโครงการเปิดตาดีสู่สังคมไทยสภากาชาติไทยด้วย
อย่าลืมไปชมนะคะนิทัศกาลการถ่ายภาพของนักเรียนนักศึกษา
ที่ท่านซื้อกล้องภายในงานและอุปกรณ์ภายในงานนั้นจะมีกูรูช่างภาพมืออาชีพมาแนะนำเทคนิคการถ่ายภาพให้ด้วย
งานนี้เขายังร่วมโครงการช็อปช่วยชาตินะฮะ
ซื้อกล้องปุ๊บก็รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง สาม ธันวาคมนี้ ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาฮะ
นี่ไงนะฮะไปชมไปทดลองไปสัมผัสของจริงเห็นกับตานะครับ
เพื่อจะได้ไอเดียให้กับภาพถ่ายของคุณสวยแปลกใหม่ยิ่งขึ้นไปอีก
จริงเขามีแบบว่าเจ็ดข้อที่คุณจะต้องไปด้วยซ้ำที่งานนี้
เพราะสถานที่ก็จะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับโอ้โหแล้วก็ยังมีเรื่องราวของกล้องจริง ๆ ที่มาให้คุณได้ลองถ่ายกันเลย
เพราะเดี๋ยวนี้เราจะถ่ายแต่กล้องมือถือแล้วเวลาเอาไปใช้งานมันมันไม่ได้นะความความ

คุณต้องไปงานนี้เพราะว่าพอไปเสร็จปุ๊บเราจะได้เตรียมนางแบบเลย

เดี๋ยวก่อนนะถ่ายลูกถ่ายเมียที่บ้านมันจะเป็นอะไรไป

ก็ต้องมีอะไรที่มันแบบว่าเออถ่ายเออฝึก ลูกไปเดิน
วันนี้ลูกไปเดินแบบทำไมไม่ยอมไปดูลูก

ไม่ค่อยนิยมกันอะไรอย่างนี้
เห็นเผลอปุ๊บก็รับงานปั๊บเหมือนกันนะเราอะ

แต่ว่าไอ้ที่แบบไปแจกรางวัลผม ผมไม่ชอบ ไม่ชอบ
ตั้งแต่ทำพิธีกรมาเกือบยี่สิบสามสิบปี
รางวัลที่ได้คือรางวัลอะไรคะ ไม่ไม่

ไม่ เคยได้ชื่อเสนอชิงพิธีกรยอดเยี่ยม อุ้ยคุณลดนะคุณไม่เอา เคยแต่ไม่เอา ไม่หรอกคืออย่างเงี้ยรางวัลของอย่างอย่าง

สมมุติอย่างมาแจกรางวัลความเห็นส่วนตัวนะ
ผมไม่ค่อยจะสนับสนุนให้มาแจกรางวัลเด็ก เพราะผมรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอะอย่างผมเองก็มี เพราะ
เพื่อนอยู่ในวงการบันเทิงเยอะแยะมากมายไงไอ้การที่แบบว่าลูกคนนี้ได้ลูกคนนี้ไม่ได้
ผมก็ยังรู้สึกว่า มันก็ลูกหลานเราหมดนะ มันก็ลูกหลานเราหมด
รักทำไมไม่ให้เขาอะทำไมต้องมาให้คนนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย

ที่เราเคยสัมภาษณ์ตำรวจคนหนึ่งที่นัดนักข่าวจากทุกช่อง

จะต้องเอาโอบีทุกช่องไปรอพญานาคขึ้น

เออตอนนั้นที่ตำรวจแล้วยังไง
ดีตผู้กำกับสพบึงโขงหลง

ขอพักการอ่านข่าวสักนิดนึงฮะ
คุณกัญชัยผู้ยิ่งใหญ่ พรุ่งนี้คุณเวฟสาลินกับคุณบุ้งใบหยกเขาฝากถามว่า อะไรครับ
วันที่หนึ่งธันวาเขาจะจัดงานแต่งงานอีกรอบ

เขาจัดงานแต่งงานอีกคุณนึงให้คุณเพื่อคุณ

ถึงเวลาเขาจะจัดงานแต่งงานให้ก็ไม่เอาอะ

เป็นคนทำไมอะไปไม่ได้ เอาปู่อือลือกัน ตอบเข้าไปก่อนจะไปไม่ไป

ไม่ชวนเขาไปมาเกาะแล้วให้เขาไปเลี้ยงเราที่มาเกาะเลยล่ะฮะ

แขกรับเชิญคนนี้คุณหนุ่มกัญชัยเป็นคนไปเอามาให้

ตอนนั้นเขาเป็นคนดังมากขึ้นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทุกวันพี่หลายต่อหลายวัน
เกี่ยวกับว่าเขาพญานาคมาเข้าฝัน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพญานาคพญานาคตรงนี้อยู่ตรงบึงโขงหลง
บึงโขงหลงเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดบึงกาล
ซึ่งบึงโขงหลงตอนนั้นเอามาทำละครไงที่มาริโอกับพลอยเล่นด้วยกันน่ะ

มาริโอกับพอย
ที่ตอนนั้นอะไรช่องสามนั่นแหละที่เขาทำละคร

ไม่เกี่ยวกับอันนี้แต่จะอำเภอจังหวัด

ในที่สุด ก็ หายไปนานละปู่อือลือหายไปนานแล้วทุกคนแห่กันไปคำชะโนด อ่า นึกออกแล้ว
ปรากฏว่าปู่อือลือที่มีตำนานอาศัยอยู่ในบึงโขงหลง
บึงโขงหลงเนี่ยเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะฮะ

ได้มานิมิตเข้าฝันกับ

คือเขามี สรรพนามที่คนเขาเรียกกันเลยว่า
พญานาคมาตามนัด

คือหนุ่มจะแอปเพื่อเมื่อห้าปีก่อนหนุ่มไปเอาเข้ามามาสัมภาษณ์กับฉัน

ไม่ถ้าจะให้ทำการแสดงจะได้เล่นโอ้ใช่
คุณจะให้ผมทำไงอ๋อใช่ผมรู้แล้วคนนี้ผมมี

ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเวลาบ่ายโมงเนี่ยได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจเอกชัยรบ
หรือโชคอนันต์สายจันทร์เนี่ยที่เขามีฉายาว่าพญานาค มาตามนัดเนี่ย อืมอืม
ผู้กำกับทุกวันนี้ก็เป็นผู้กำกับฝ่ายอำนวยการภาคจังหวัดอุทัยธานีนะฮะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้ทำบุญตักบาทเก้าวัดทำพิธีบวงสวงเพื่อถวายพระกุศลเนี่ย
องค์ปู่อือรือนคราชเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

แล้วก็หลังจาก เสร็จพิธีปุ๊บเขาก็บอกว่าปู่อือลือมาให้เลขด้วยนะ ไม่ เป็นอะไรเลย
เบอร์อะไร

หลังจากเสร็จพิธีปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวปู่อือลือจะมาปรากฏตัวให้ทุกคนเห็นแล้วนะ
ปกติพญานาคเราจะได้แต่มโนภาพกันใช่ไหมว่าพญานาคเป็นอย่างนี้
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที

เขาบอกว่าพญานาคจะมาตอนบ่ายสองโมงห้าสิบ

พญานาคมาเลสปู่อือลือมาเลส

ปรากฏว่า สิบสี่จุดห้าห้า เนี่ยท่ามกลางสายตาประชาชนผู้มาร่วมงานตอนนั้นไม่ใช่แค่ร้อยสองร้อย
มากกว่าห้าร้อยคนเนี่ยปู่อือรือก็ปรากฏร่างขึ้นมาฮะ นี่ อุ้ยอะไรคุณยังไม่เห็นภาพคุณจะร้องอุ้ยเพื่อ หนุ่มร้องอื้อทำไม นี่ นี่ อุ้ย อุ้ย ดูสิ แล้วยังไง แล้วยังไง นี่ ไงเห็นไหมเล่า มันเป็นปลาเข็มที่บอกว่าเกลียวเป็นเกลียวหรือเปล่า นี่นี่ตัว ยาวๆนี่ คือปู่เออหลายคนตาย

พูดอย่างนี้ ไม่ใช่หมายถึงว่าคนบางคนก็ตั้งสันนิษข้อสันนิษฐานว่าเออมันเป็นปลาสร้อยปลาที่มันแบบ เนี่ยปรากฏร่างขึ้นมาเหนือ
น้ำคล้ายขอนไม้แหวกน้ำจนกระเพื่อม ความยาวที่เกิด

ใช่ไหมปลาบ้าอะไรสามสิบเมตรสามสิบเมตรไหว้จากทิศเหนือ

ไหว้เนี่ยประมาณห้าสิบเมตร

สภาพอากาศไม่มีลมไม่มีคลื่น
และที่สำคัญไม่มีเรือวิ่งผ่าน
คือทางด้านตำรวจนะฮะ

เขาฝันว่าได้ใช้กล้องมือถือเนี่ย

ที่อยู่ในขบวนฟ้อนลำบวงสวงเนี่ย
แล้วปู่อือรือก็อยู่ดีมาปรากฏร่าง

อยู่ดีปู่อือลือมาปรากฏร่าง

เห็นเสียนครบแต่เป็นสีดำ
พอวันบวงสวงจริงจึงอธิษฐานว่า
ขอให้ใช้กล้องมือถือเนี่ย

พ่อจ้ำคนไหนอะ เอาตายแองจี้ หนุ่มจำไม่ได้อีกแล้ว ที่เดินตามพี่หนุ่ม

เอกชัยรบเนี่ยเข้าทรงอยู่นั้นได้บ่นพึ่มพำเสียงออกมาชัดเจน
อืม สี่ เจ็ดสาม สี่เจ็ดสาม
เขาพูดอย่างนี้ซ้ำกันสามครั้ง

นี่ไง สี่เจ็ดสาม
คุณเหมียวเชิญครับเรื่องของพี่ตูนเป็นยังไงครับ

อย่าให้พี่ต้องพูดอะไรรุนแรงเลยค่ะ

หมอสั่งให้พักวิ่งสามวันเลยนะครับ

จบเซตที่สี่หลังจากออกวิ่งไปได้ระยะทางหกกิโลเมตร
ก็เกิดอาการเจ็บข้อเท้าซ้ายนะครับ

ทนะครับที่ มากกี้ปิโตเรียมนะครับที่ปาน
รีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย โทษครับเป็นเซตที่สามนะฮะมุ่งหน้าค่ายธนรัฐอำเภอปราณบุรีนะครับระยะทางทั้งหมดเนี่ยสิบสามกิโลเมตรนะครับ โดยตลอดเส้นทางการวิ่งนะฮะเจ้าหน้าที่นะครับรณรงค์ จ้ะ เออ
เพื่อให้ประชาชนที่รอต้อนรับให้กำลังใจ

ให้เซลฟี่พี่ตูนอย่าดึงพี่ตูน

นอกจากจะ ทำให้ เสียเวลาในการวิ่งนะครับ โอ้ ยดูสิ

ใช่จริงค่ะ จริงค่ะแต่พี่ตูน ก็หยุด หาคนด้วยนะคะ ตัวเฮียเองอะค่ะอันนี้ที่ข้อเนี่ยฮะ เจ็บจริง ๆเนี่ยเจ็บเห็นไหม

จนถึงที่ว่าการอำเภอปรานบุรี
ซึ่งเป็นจุดหยุดพักก็มีชาวบ้านกว่า ห้าพัน คน
รอต้อนรับนะครับเพื่อบริจาคสมทบ

พี่ตูนก็วิ่งเซตที่สามมุ่งหน้าค่ายธนรัฐ
มีประชาชนบางส่วนใช้เงินคล้องคอ
แล้วก็ดึงเข้าไปเซลฟี่อย่างต่อเนื่อง
ใช้คำว่าดึงเข้าไปเซลฟี่นะ

ทำให้ตูนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ลำคอแล้วก็หัวไหล่
เจ้าหน้าที่ต้องนำตูนไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลค่ายธนรัฐ

ก็ต้องหยุดเนอะ นี่ไงนะฮะ
คือจริงแล้วไม่ควรจะไปดึงเขานะ

รักนะแต่ถ้ารักเขาเนี่ยอย่าทำแบบนี้
ที่บางสะพานที่คุณตูนวิ่งครั้งแรก

แล้วเขายืนเรียงแถวไม่เกินเส้นขาวเลยนะของขอบถนน

เพราะตอนนี้มีข่าวมาอีกแล้วบอกว่าอาจจะต้องให้พักสามวัน

คือบางทีแบบผมก็เป็นห่วงแล้ว

ยังนะยังหนึ่งอยู่นะอันนี้อันนี้อันนี้ คือบางทีถ้าเกิดวิ่งปุ๊บ

ผมพูดตลอดเวลาผมเอาใจช่วยอย่างเดียว
เพราะผมเนี่ยเดินขึ้นบันไดมาเนี่ยหัวใจก็
จะวายแล้ว เดินขึ้นมาเนี่ย อย่างนี้ละ
ให้ผมไปวิ่งเนี่ยโอ้โหอย่าว่าแต่ก้าวคนละก้าวเลย

เขาหล่อไม่น้อยกว่าพี่โดมนะพี่โดมยังไปเลย

ไม่ต้องฉันปกติก็จะซื้อแพ็คเกจไปเมืองนอกให้หนู

ปีนี้ฉันมีเพื่อนอยู่ด้วยแล้วเออ ฉันขอให้ ทำไม

ใช่บริจาคมันเรามีเงินบริจาคใส่ชุดโดมประกอบลำ

ฉันอยากเห็นว่าทำไมชะนีถึงแย่งเธอกันนะ

ของพี่โดมเนี่ยเขาใช้ไม้ค้ำถ่อในการวิ่งไปด้วย

เธอเอาแล้วเธอไปวิ่งกับโดมสักเออไปวิ่ง

โทรหน่อยโทรหน่อย ไทยอะไรนะโฟนอินโฟนอินเลยกล้อง
ก้องปียะกรี๊ดแตก คุณก้องปิยะกรี๊ดยังไงเธอ

เขาบอกทำเอาผู้จัดละครแล้วก็พิธีกรชื่อดังอย่างกล้องปียะถึงกับปรี๊ดแตกนะครับ
เมื่อโดนแอบอ้างชื่อไปหลอกในแบบเนี่ยนะครับ

ก่อนจะล่อลวงให้ถอดเสื้อผ้าเหลือไว้แต่กางเกงในตัวเดียว

โดยล่าสุดนะครับคุณก้องปิยะได้โพสต์ชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับ
บอกว่าตนได้รับข้อความข่าวเนี่ยนะฮะ

ว่าได้มีบุคคลนึงเนี่ยติดต่อน้องไปแคสติ้งงานโฆษณาที่คอนโด
ซึ่งเป็นสินค้าประเภทครีมอาบน้ำยี่ห้อหนึ่ง
เวลาถ่ายต้องใส่กางเกงในอาบน้ำ
ถึงอยากให้น้องในแบบใส่กางเกงในให้ดู
ก่อนที่จะบอกว่ารู้จักกับก้องปิยะ

ใช่คนที่นัดน้องในแบบไปแคสติ้งเนี่ย

ถ้าไปทำงานต่างประเทศสามารถไปได้ไหม
ถ้านอนห้องเดียวกันกับเขาเนี่ยได้หรือเปล่า

สามารถนอนห้องเดียวกับทีมงานได้
เขาก็เลยถามต่อว่าแล้วถ้ามากกว่านั้น
เขายินดีที่จะเซ็นเช็คให้น้องด้วย
ไม่รู้ในแบบรีบปฏิเสธไปก่อน

และน้องในแบบคนนี้ก็ได้มีการโทรศัพท์ไปปรึกษากับเพื่อน
ทำให้กล้องเนี่ยทราบว่ามีการแอบอ้างชื่อ

อย่างไรก็ตามนะฮะกล้องยังฝากให้ทุกคนเนี่ย

เพราะไม่อยากให้น้องต้องพลาดแล้วถูกหลอกลวง
ซึ่งตนเนี่ยไม่ชอบการฉวยโอกาสแบบนี้

ถ้ายังมีอีกต่อไปจะดำเนินการอย่างขั้นเด็ดขาด

ก็ไม่ได้ลองเอากระดูกมาแขวนคอ

กล้องรักเอ่ยเตยหอมกล้องไม่มี

พี่ก้องเรากลับมาได้โฟนอิน สะดวกตอนนี้กำลัง นางทำอะไรอยู่ รับเสด็จ
อยู่งานของหม่อมน้อยอยู่ มดดำพูดอย่างนี้ผมจะหมั่นไส้มากเลยแบบแต่ย่าฉันดูอยู่อย่างงุ้นอย่างนี้โถย่าบอกเองหนุ่มเอ้ยเนี่ยมันเอาพระสมเด็จของย่าไปขาย แหวนเพชรย่ามันไปเล่น
ไพ่มันเคยเอามัน เนี่ยย่าพูด
หนุ่มกินซะแล้วก็สงบปากสงบคำ
เอาน้ำมาจิบหน่อยจะได้มีสติมากขึ้น

คุณจะบอกยากโกหกเหรอ อ่านข่าว เธอรู้ไหม
เธอรู้ไหมว่านุ่นวรนุษย์เขาขึ้นไอจีว่าเขาจะเลิกเล่นละคร

ดูเป็นบนพื้นดำเลย
อยู่วงการมานี่ก็เคยคิดนะว่าจะอยู่เล่นละครเมื่อไหร่

นี่เป็นเรื่องเลยอ้าวก็ทำไมจะมาพูด

แย่งชิงเยอะเลยแล้วก็กำลังถ่ายอีก
ของพี่เจี๊ยบโสพิษยังมีอีกเรื่องหนึ่ง มีอีกเห็นป่ะ
ป่ะล่าสุดก็ออกมายอมรับว่าช่วงนี้มีคนถามมาเยอะว่าจะเล่นละครหนุ่มเมื่อไหร่
ก็มองว่าอีก สองสาม ปี ก็จะคิดว่าจะอิ่มตัวไหม
คงแค่เริ่มแหละถึงแม้เราเป็นนักแสดงอิสระละครติดต่อเข้ามามากก็ต้องขอโทษด้วย
เพราะว่าจะเลือกเล่นแต่ที่อยากเล่นเท่านั้น ต้องเลือกบทมากขึ้นเพราะตอนนี้ก็มีดาราใหม่ๆเกิดขึ้นมาก
ดาราใหม่มาเล่นบทแบบเราก็ไม่ได้เราจะไปเล่นบทแบบเด็กใหม่ก็ไม่ได้
ก็อยู่กับวงการบันเทิงจนรู้แล้วแล้วก็สนุกอยู่มีความสุขอยู่แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างที่จะทำงานก็ อยู่ที่บท โอเค

ใช่หน้าเขาหน้าเขายังสาว

สามสิบปีโอ้โหมีมารยาท

ทุเรศเวลาเถียงไม่ได้มาล้อช่องจบรายการชั่วมากสวัสดี